ชนยักษ์ครับก็คือรถบรรทุกพ่วงสองคัน
ชนกันนะฮะคนขับติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือออกมาจากรถ
คุณดูสภาพหน้ารถเนี่ยโอ้โหขนาดรถใหญ่นะฮะ
รถแข็งนะคุณนะยังยุบลงไปขนาดนี้นะครับใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้านะฮะหกโมงครึ่งนะครับ
ทางด้านของรองสาววัดสอบสวนสพปากโมกป่าโมกนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุรถบรรทุกสิบล้อพ่วงชนท้ายกัน
ได้รับบาดเจ็บมีคนติดอยู่ภายในนะฮะ
ที่เกิดเหตุบริเวณทางกลับรถถนนป่าโมกสุพรรณบุรี
ตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ
ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลป่าโมกรุดไปที่เกิดเหตุนะครับ
รถใหญ่คันหนึ่งก็คือพ่วงหมายเลขทะเบียน แปดสองหกห้าหกเจ็ด ปทุมธานี
ชนท้ายรถใหญ่อีกคันก็คือพ่วงหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหกสี่ นครนายกนะครับ
มีคนขับติดอยู่ภายในที่นั่งคนขับ
ทราบชื่อก็คือนายจรรย์ตาแลอายุหกสิบสามปีนะครับ
ได้รับบาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะได้ใช้เครื่องมือตัดทางช่วยเหลือออกมา
พบว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสรีบนำตัวส่งรักษานะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็จากการสอบถามนายนัทพลภูสาอายุสี่สิบสี่ปี
คนขับที่สิบล้อพ่วงคู่กรณี พุ่งเข้ามาชนท้าย

ตอนนั้นเขาติดไฟแดงอยู่ก็จอดรถนะครับ
จอดรถแล้วก็จอดคู่กับคู่กรณีกับคันคู่กรณีนี่แหละครับ
และเมื่อขับมาถึงบริเวณที่กลับรถ
ไม่รู้ว่ารถคู่กรณีมาชนท้ายได้อย่างไรนะฮะ
เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการบันทึกภาพในที่เกิดเหตุ
พร้อมหาพยานหลักฐานแล้วก็เตรียมสอบถามผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุการชนกันครั้งนี้ต่อไปนะครับ